ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทางตำรวจกองปราบปราม ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางเนี่ยเข้ามาทำคดีของกำนันนกเนี่ยต่อจากชุด สืบสวนของบิ๊กโจ๊กนะฮะที่อยู่ที่ภูธรภาคเจ็ดที่ทำคดีตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
ส่วนหนึ่งที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ก็คือต้องไปดูเรื่องของคดีหลัก
ก็คือคดีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนกที่นครปฐม
แล้วก็ตำรวจที่ไปช่วยเหลือคนก่อเหตุ ตำรวจที่ไปช่วยคนเจ็บ ตำรวจที่ให้การขัดแย้งกับหลักฐานคือกล้องวงจรปิด
ที่เหลือคือเรื่องของการหัวประมูลที่จะขยายผลในการจัดการกับเครือข่ายของกำนันนก
หรือว่าการไปปราบรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลอะไรก็แล้วแต่
ทีนี้ในส่วนของตำรวจที่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเอาไว้
ก็คือไม่ช่วยเหลือคนเจ็บ ไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่จับกลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุอะไรพวกนี้นะฮะหนึ่งในนั้นมีชื่อของภูมิกับเบิ้มอยู่ด้วย
อ่า เมื่อวานนี้ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ผู้การจรูนเกียรติ บอกว่าอยาก จะขอให้ให้ความเป็นธรรมกับภูมิกับเบิ้มด้วย
เพราะตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้
แต่ยืนยันว่าแม้ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นภาพนิ่งที่มีการแถลงกันเมื่อสี่ทุ่มคืนวันศุกร์ ค่ะ
จะไม่เห็นภาพของภูมิกับเบิ้มอยู่ตรงจุดแถวเนี้ยที่ว่าช่วยคนเจ็บสองคนเนี่ย
ค่ะ แต่ภูมิกับเบิ้มช่วยอยู่ที่ด้านในกว่านั้น
ภาพภาพมันไม่เห็นทั้งหมดตรงนี้มันจะเห็นตรงจุดเดินมาแล้วก็จะไปลานจอดรถ
คือจุดที่อุ้มร่างมาจากโต๊ะจีนแล้วก็จะนำตัวขึ้นรถแล้ว
พอภูมิกับเบิ้มเนี่ยช่วยสารวัตรสิวก่อนแล้วไปช่วยพันโทวสินโดยมีเลือดเนี่ยยังติดอยู่ที่แขน
เพราะจริงตำแหน่งที่นั่งเนี่ยผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนั่งติดกับพันตำรวจโทวสินที่นั่งติดกับสารวัตรสิวเลย
แล้วก็เนี่ยจะเห็นชัดว่าไปเอารถแล้วก็พามาส่งโรงพยาบาลด้วย
ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแม่หลังจากเกิดเหตุการณ์แปดกันยายนใช่ไหม ค่ะ
อีกไม่กี่วันต่อมาสิบเอ็ดกันยายน ท่านก็ทนแรงกดดันไม่ไหว
หรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็ใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านพักที่ปฐุมธานี ค่ะ
ก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
วันอาทิตย์นะสิบกันยายนนี่ก็ เครียดมากออกจากกลุ่มไลน์ หลายๆกลุ่ม
ทุกกลุ่มที่มีเลยออกโดยไม่ทราบเหตุผล
เพื่อนก็ คือจากเพื่อนเพื่อนมัธยมนี่ก็ออกด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบกลุ่มเพื่อนตำรวจอย่างเดียว ใช่
นี่อันนี้คือวันอาทิตย์นะที่ออกนะเก้านาฬิกาสามสิบสามนาที
อันนี้คือกลุ่มเพื่อนห้องน้ำชายอตค่ะ อ่าแล้วก็เพื่อนที่เป็นเพื่อนตำรวจใช่ไหมก็
ก็รู้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่ามันมีหลายกลุ่มก็ไปปลอบใจกันพาไปกินข้งกินข้าว
เปิดโรงแรมให้นอนเพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นต้องไปรายงานตัว ก็คือเช้าวันจันทร์ ค่ะ
ปรากฏก็เป็นภาพตอนตีห้าได้ใช่ไหมตีสี่ตีห้าค่ะก็ออกมาจากโรงแรมนะฮะ
ไปเรียกแท็กซี่กลับบ้าน นั่งแท็กซี่ ไปถึงบ้านก็ปีนรั้วเข้าบ้าน นะฮะ ค่ะ
ปีนรั้วเข้าบ้านแล้วมันก็ มีเสียงปืนดังขึ้น วันนั้นก็เป็นวัน พระธรรมศพสารวัตรสิว
นี่ตอนที่ออกมาจากโรงแรมประมาณสักตีสี่ใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าออกมาทางประตูหนีไฟด้วย ครับ
ที่เขาไปตรวจสอบกันตอนหลังอะนะ เพราะว่าวันนั้นตอนเช้าเนี่ย ค่ะ
พลขับต้องมารับประมาณแปดโมงเช้า แล้วไม่เจอที่โรงแรม อ่า ค่ะ อ่า
ไม่เห็นไปที่งานที่วัดที่มีพิธีพระราชทานศพสารวัสสิว ก็เลยมาขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงแรม ค่ะ
ก็เห็นว่าท่านเนี่ยนี่เหมือนวิ่งเลยนะ เออเพราะว่าดูจากภาพก็คือเร็วอะค่ะ
เออไม่ไม่รู้ว่าภาพสปีดหรือว่าท่านวิ่งหรือยังไงอะไรยังไง
อยากรีบกลับบ้านหรือว่าวิ่งวิ่งวิ่งทำไม อ่าก็เนี่ยฮะ
พอไปถึงบ้านแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเลยนะ อ่า ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็บันทึก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่ง
นัดเอาไว้ได้ค่ะก่อนจะมาเจอศพตอนบ่ายนะครับ
พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะฮะหรือภูมิกับเบิ้มนะครับ
ทีนี้เนี่ยเราไปได้ข้อความนะฮะเป็นข้อความสุดท้าย
ก็ว่าได้ ที่ภูมิกับเบิ้มนะฮะ ท่านส่งข้อความมา คุยกับ พี่เก๋พี่เก๋ ค่ะ
หรือว่าคุณกิติพงศ์นโรปการเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
ซึ่งเคยเป็นผู้สื่อข่าวประจำกองปราบราม ค่ะ
ก็รู้จักกับภูมิกับเบิ้มโอ้โหตั้งแต่สมัยเป็นร้อยโทอะ
เป็นร้อยตำรวจโทอะนะฮะ พอเกิดเหตุเรื่องของบ้านกำนันนกขึ้นแล้ว
สารวัตรสิวก็เสียชีวิตภูมิกับเบิ้มในฐานะ
ผู้บังคับบัญชาของสารวัสสิวก็ถูกกระแสกดดันอย่างหนัก
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเอ๊ะชวนลูกน้องไปแล้วลูกน้องไปถูกยิงเสียชีวิตหรือเปล่า
พี่เก๋ก็เลยส่งข้อความไปคุยด้วย ตั้งแต่วันที่นี่แหละวัน
ศุกร์ที่แปดบอกหลังจากเกิดเหตุวันที่หกกันยายน
บอกเป็นกำลังใจให้นะน้องขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยดี
นะครับ ภูมิกับเบิ้มก็ตอบกลับมา บอกว่าหนักเลยครับพี่ พี่เกก็
เลยบอกว่าเข้มแข็งเข้าไว้นะเป็นกำลังใจให้นะครับพร้อมกับ
มีการทยอยออกจากกรุ๊ปไลน์ต่างพี่เก๋ก็พยายามส่งข้อความไปถาม
การออกจาก กรุ๊ปไลน์หลายๆกรุ๊ปหลายๆกลุ่มเนี่ยก็สอบถามไปว่าออกจาก
กลุ่มทำไมน้อง แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ สู้ๆครับ แต่ไม่มีการอ่าน จาก
ทางภูมิกับเบิ้มอีกแล้วนะฮะ นี่นะครับ
พี่เก๋ก็เลยบอกว่าโอ้โหไม่คาดคิดเลยว่านั่นจะคือการให้
กำลังใจกันแล้วก็มีบทสนทนาสุดท้ายที่ภูมิกับเบิ้มส่งตอบ
กลับเอาไว้ที่บอกว่าหนักเลยครับพี่ตั้งแต่วันที่แปดกันยายนแล้ว
ก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดกันยายนนะฮะ นี่
นะครับ คุณออสซี่ดลวีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับพี่เก๋นะ
ครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เคยประจำอยู่ที่กอง
ปราบรามนะฮะพี่เก๋บอกว่ารู้จักภูมิกับเบิ้มมาประมาณ
ปีแล้วตั้งแต่ภูมิกับเบิ้มยศร้อยตำรวจโทแล้วย้ายมาอยู่ที่
กองปราบนะตอนนั้นก็เป็นนักข่าวประจำกองปราบก็เตะฟุตบอลอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ที่สนามฟุตบอลของกองปราบ ภูมิกับเบิ้มมีนิสัยร่าเริงรักพี่น้อง
จนมีโอกาสเติบโตขึ้นมาตามสายงานตามลำดับจากร้อยตำรวจโท
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ขึ้นสู่ตำแหน่งภูมิกับ
โดยเติบโตมาจากสายนักสืบ นะอยู่กับ ตำรวจสายสืบ
ทำงานแบบโอ้โหชั้นครูหลายคนอย่างเช่นพลโนตรีประยนต์ลาเสือ
อดีตภูมิครับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วก็ได้เปลี่ยนสายงานมาอยู่กองกับการปฏิบัติการพิเศษ
ซึ่งตอนนั้นมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ตอนนั้นยังเป็นรักษาราชการ
ก็ผ่านหลักสูตรนเลสวนสองหกหนึ่งเป็นหลักสูตรสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งต้องใช้ทั้งร่างกายสติปัญญาความรู้ความสามารถในการฝึก
จนจบหลักสูตรแล้วก็ขึ้นเป็นภูมิกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
มาให้ช่วยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่
อย่างเช่นการใช้ป้อมตำรวจทางหลวงเป็นที่สอนหนังสือ
หรือตำรวจหญิงที่เข้าไปช่วยเหลือ
เหตุคนกำลังจะฆ่าตัวตาย ล่าสุดหลังมีการแฉเรื่องสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุก
ภูมิกับเบิ้มก็พยายามปกป้องหน่วย แล้วก็ออกจับกลุ่มรถที่บรรทุกน้ำหนักเกิน
โดยภูมิกับเบิ้ม เป็นตำรวจที่นิสัยดีมากเป็นตำรวจน้ำดีพี่เก๋บอกขอยืนยัน
เสียดายที่มาด่วนจากไป อุปนิสัยทำงานก็จริงจัง มักพูดอยู่เสมอว่า
เรื่องเดือดร้อน ไม่ใช่ปัญหาของพี่แต่เป็นปัญหาของผม
เรื่องทุกข์ร้อนอะไรเขาเขาจะพูดพูดอยู่เสมอว่า ไม่ใช่ปัญหาพี่ไอ้พวกนี้ปัญหาผม
เนี่ยเบิร์มันจะพูด พูดมาก็จะมีเอกลักษณ์เสียงทุ้มๆหัวเราะเอิ๊กอาร์กตลอด ครับ
ครับ และในมุมของการดูแลลูกน้องครับพี่ที่เราสัมผัสได้ ตั้งแต่อยู่กองปราบ
พี่ดูแลน้องมาตลอดทุกยุคทุกสมัย เบิ้มก็ดูดูแล ดูแลดีดูแลลูกน้องก็
พี่เก๋บอกว่าเหตุการณ์ที่สารวัตรสิวถูก ลูกน้องของกำนันนกนะฮะหนองท่าผายิงจนเสียชีวิตเนี่ย
เชื่อว่าในเหตุการณ์วันเกิดเหตุภูมิกับเบิ้มต้องเป็นคนแรกที่เข้าไปช่วยเหลืออย่างแน่นอน
ทำให้ตอนนี้ สงสัยมากว่าทำไมภูมิกับเบิ้มถึงมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
เนื่องจากก็ปรากฏภาพเห็นอยู่ว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย ภูมิกับเบิ้มเนี่ย ช่วยเหลือคนเจ็บจริงๆเลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับภูมิกับเบิ้มที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย เพราะว่าคนตายไปแล้วไม่สามารถพูดได้ เราต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยว่า
ช่วย ขณะเดียวกันภูมิกับเบิ้มเคยให้สัมภาษณ์กับพี่เก๋ไว้นะครับ

ที่เป็นผู้กำกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือว่า สยบหนึ่งนะฮะ
ที่มีชื่อเรียกขานนะครับที่รับรู้ได้ว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก
ทางพี่เก๋บอกว่าเป็นครอบครัวทหารคุณพ่อเป็นทหารน้องชายเป็นทหาร
ส่วนภูมิกับเบิ้มเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
ขณะเดียวกัน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็เคยบอกกับภูมิกับเบิ้มว่า
และที่สำคัญคือเป็นผู้ทำงานปิดทองหลังพระมาโดยตลอด
นี่นะฮะขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุนะครับ
พี่เก๋บอกว่าพยายามทักไปหาเพราะรับรู้ได้ว่า
ภูมิกับเบิ้มเครียดกดดัน แล้วออกจากกลุ่มไลน์หลายกลุ่ม
ความสัมพันธ์ระหว่างภูมิกับเบิ้มกับสารวัตรสิว สนิทสนมกันมาก
เพราะจบมาจากรั้วโรงเรียนในร้อยตำรวจทั้งคู่อยู่ชมรมฟุตบอลชมรมเดียวกัน
โตมาจากสายกองปราบเหมือนกัน ย้ายมาอยู่ทางหลวงเหมือนกัน
จึงไม่แปลกใจมากที่ภูมิกับเบิ้มและสารวัตรสิว
จะเป็นพี่น้องที่รักกันมากแม้จะเป็นผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
แต่เขาก็รักกันเหมือนพี่น้องพี่เก๋ก็เลยทิ้งท้ายไว้นะครับ
บอกว่าในนามอดีตนักข่าวกองปราบเนี่ย ก็ขอพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่า
ถ้าไม่รู้จักเขาเนี่ยอย่าไปพิพากษาเขา

ที่เรารู้กันว่าหลังจากที่บิ๊กโจ๊กทำคดีมาตอนนี้เนี่ยกองปราบเป็นคนดูกองปราบก็